ก็นำเสนอเรื่องอุบัติเหตุกันต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาว

แล้วก็มาเตือนกันไว้สำหรับใครที่จะเดินทางไปเที่ยว

ต้องระวังให้ดีมองซ้ายมองขวา
บางทีไม่ใช่แค่ดูสัญญาณไฟจราจรอย่างเดียว
เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคลิปต่อไปนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดู
เป็นคลิปบริเวณสี่แยกเด่นห้าที่จังหวัดเชียงรายนั่นเอง
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบภาพที่น่าหวาดเสียว

แต่ที่นำมาให้ดูกันเพื่อเตือนภัย
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุขึ้นเราไปดูภาพนี้กันเลยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
คุณกลอยแก้วบันทึกเอาไว้จากกล้องหน้ารถค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมง

ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรถนำเที่ยวคันที่หนึ่งสองผ่านไปแล้ว
คันที่สามเนี่ยแหละค่ะที่เกิดเหตุเป็นรถนำเที่ยวที่ฝ่าไฟแดง
เพราะว่าสังเกตได้ไงรู้ไหมว่าเขาฝ่าไฟแดง
เพราะว่าจักรยานยนต์ฝั่งนั้นกำลังมา
กล้องวงจรกล้องที่ติดหน้ารถของคันที่ถ่ายได้เนี่ย

แสดงว่าแยกนี้เป็นไฟเขียวสำหรับสองฝั่งนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ในโพสต์ที่โพสต์ไว้ก็เล่าว่า
ไฟแดงแล้วยังฝ่ามาได้ตั้งสามคัน
ดูไว้อุทาหรณ์ไฟเขียวอย่ารีบไป
ซึ่งเรื่องนี้นะคะร้อยตำรวจเอกนิรุธอุดใจ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเชียงราย
บอกว่าผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนรถจักรยานยนต์

เบื้องต้นตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยก
ก็พบว่ารถทัวร์ทำผิดจริง
อยู่ระหว่างรอผลอาการคนเจ็บจากแพทย์
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ขับรถทัวร์
ในข้อหาขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง

จนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แต่เห็นตอนที่คนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะกระเด็นออกไปนะ
โชคดีที่ไม่เกิดการทับรถหรืออะไรสักอย่าง

ว่าสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์จะเป็นอะไรไหมถึงเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ใจหายใจคว่ำนะก็ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
เคารพกฎวินัยจราจรให้เข้มงวดกันด้วยนะคะ